คุณผู้ชมคะกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นเหตุสลดนะคะที่คุณตาเป็นชาวเมียนมาร์
อายุสิบเอ็ดอะแล้วก็เอาศพเนี่ยไปหมกอยู่ที่ป่าย่า
ข้างทางตำรวจลงพื้นที่นะคะกระจายกำลังหาตัวคนร้ายนะคะ
คาดว่าน่าจะยังหนีไปไม่ไกลเท่าไหร่ตำรวจสพนขามค่ะเข้าตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่พบศพเด็กอายุแค่สิบเอ็ดเองนะคะน้องตี้นามสมมุตินะคะเด็กผู้ชาย
เนี่ยค่ะอยู่ในป่าย่าตรงนี้ ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปตรวจสอบช่วงดึกเมื่อวานนะคะเจอศพของน้อง
สภาพศพก็นอนหงายใส่เสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำ
ถูกถลกเสื้อขึ้นมาแล้วเหมือนกับถลกเสื้อเพื่อเอาไปคลุมไว้ที่หัวค่ะ
โย่งเศษย่าเต็มไปหมดเลย ถูกฟันที่ไทยทอยด้านขวาแผลยาวไปจนถึงโหนกแก้มอะค่ะ
แล้วแผลเนี่ยนะคุณผู้ชมลึกไปถึงกระดูกอะ
ศีรษะด้านบนก็ถูกฟันนะคะเบ้าตาขวาเขียวบวมเหมือนกับถูกของแข็งกระแทก
เบ้าตาซ้ายมีแผลถูกเจาะแผลใหญ่เลย
ที่หน้าผากก็มีรอยถูกมีดฟันเวอะหวะ คือแผลน้องคือเต็มตัวเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมใกล้ใกล้กันค่ะมีมีดนะคะมีดเป็นแบบด้ามจับเป็นเหล็กอะ
ตกอยู่คนก่อเหตุชื่อว่าในวันอายุสี่สิบเก้าปีสัญชาติเมียนมานะคะ
เป็นคุณตาของเด็กแต่ไม่ใช่ตาแท้แท้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสพนขามลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่ง
ไปตรวจสอบร่องรอยการเสียชีวิตของเด็กไล่ดูตั้งแต่จุดที่พบศพ
จุดที่เจอมีดที่คาดว่าเป็นมีดที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไล่ดูดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปตอนที่ดึกแล้วนะคะ
มันมืดพอกลางวันเนี่ยลงพื้นที่ไปอีก
ตำรวจบอกว่าเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุน่าจะใช้มีดอันนี้
หวดด้ามจับเป็นเหล็กยาวเป็นเมตรเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะตีเข้าที่หน้าของน้องก่อนแล้วก็ฟันเข้าที่ไทยทอย
แล้วก็ฟันเข้าที่หัวจนน้องเสียชีวิตค่ะที่น้องอายุแค่สิบเอ็ดเองนะคะ
แล้วคาดว่า ในวันเนี่ยผู้ก่อเหตุก็เอาศพของน้องตี้เด็กชายวัยสิบเอ็ดที่มีศักดิ์เป็นหลานไปซ่อนเอาไว้
เอาเศษย่าเศษอะไรกลบทับอีกทีหนึ่ง คาดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้
เราก็เลยให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
เป็นป่าไผ่ค่ะอยู่ใกล้กับบ่อน้ำห่างจากบ้านของน้องตี้ที่เสียชีวิตแค่ร้อยเมตรเองนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชา
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปค้นหาร่างน้องตี้เจ้าหน้าที่บอกว่าพอได้รับแจ้งเนี่ยนะ
ก็ลงพื้นที่ไปค้นหาทันทีเลยก็แบ่งกลุ่มกันค้นหา
ชาวบ้านก็ช่วยนำทางค้นหาอยู่ยี่สิบนาทีไปเจอรอยเลือดค่ะ
อันนี้คือจุดแรกก็คือรอยเลือดอยู่บนพื้นทีเนี้ยเขาก็เดินตาม
เดินตามรอยเลือดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเจอเสื้อค่ะเจอเสื้อก่อนตัวหนึ่ง
แล้วก็เจอมีดหวดคาดว่าเป็นของผู้ก่อเหตุ
จากนั้นเนี่ยชาวบ้านที่เดินมาด้วยบอกว่าสังเกตว่าตรงพุ่มย่า
ติดกับบ่อน้ำมันแปลกเหมือนมีอะไรอยู่ด้านในก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปดูโอ้โหเจอศพของน้องตี้จริง
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะฆ่า
ตี้เนี่ยที่ด้านนอกก็คือจุดที่พบกองเลือดอยู่อะค่ะ
แล้วก็อุ้มไปทิ้งป่าเพราะป่าตรงนี้ย่าโรคย่าสูงเป็นเมตรเลย
เขาก็ส่องไฟฉายนำเข้ามาแล้วก็มาเจอเสื้อแขวนอยู่ตรงนู้นก่อน
ตัวหนึ่งใช่แล้วก็น้องคนนั้นเขาเห็นว่าตรงนี้ผิดสังเกต
เหมือนว่ามีการคุมย่าเอาไว้เหมือนเป็นการปกปิดอะไรบางอย่างครับ
เขาก็เลยแจ้งกับทางพี่พี่เขาสองคนนี้ให้มาแหวกย่าดูเพราะว่าน้องเขาไม่กล้าเปิดดู
ก็มาเจอก็เจอศพน้องเขานอนอยู่ตรงนี้เลยสภาพนอนคว่ำหน้าแล้วก็เสื้อยืดเนี่ย
น้องเขาเหมือนว่าโดนดึงมาแล้วมาปิดหน้าด้วยมาปิดช่วงหัวเนี่ยใช่มาปิดหน้า
ดูแล้วลักษณะเหมือนเจ็บปวดมากก่อนที่จะสิ้นใจเริ่มตั้งแต่ท้ายทอยยาวมาจนถึงโหนกแก้ม
ซึ่งเป็นแผลวันนี้ผมได้ฉีกดูที่ห้องเก็บศพก็ลึกไปถึงเกือบถึงกระดูกครับ
ซึ่งดูจากลักษณะการฟันแล้วเนี่ยแรงมากอีกสองแผลก็คือบนศีรษะ
แล้วก็เบ้าตาด้านขวาเนี่ยเขียวบวมคล้ายเหมือนถูกของแข็งกระแทก
แล้วก็เบ้าตาช่วงด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นแผลเจาะขนาดใหญ่ แล้วก็ที่หน้าผากตรงนี้จะเปิด
ถึงกระดูกเลยครับรอยมีดฟันเป็นสี่เซี่ยวเลย ด้านแม่ของน้องตี้ค่ะ
คุณแม่มันติกาจันดวงอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังว่าแม่มีลูกชายสองคน
ตี้ที่เสียชีวิตเป็นลูกคนโตนะคะซึ่งก็จะติดยายมากยายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
วันเกิดเหตุน้องตี้ไปนอนบ้านยายตื่นมาประมาณแปดโมงเช้ายายไปทำงานที่สวน
นี่คือน้องตี้ผู้เสียชีวิตนะคะแม่เนี่ยก็ไปรับช่วงต่อพาลูกมาที่บ้าน
พอไปถึงบ้านยายน้องตี้ไม่อยู่แม่ก็คิดว่าคงตามยายไปสวน
ก็หาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาอยู่เป็นหลายชั่วโมงอะค่ะ
บอกเห็นท่าไม่ดีเลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านสุดท้ายก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ช่วยกันค้นหาจนกลางดึกเมื่อคืนเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอน้องตี้แล้ว
แต่เจอในสภาพที่เป็นศพถูกเอาไปทิ้งในป่าย่าอย่างนี้นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้แม่เข้าไปดู
กลัวแม่จะรับไม่ได้ เนี่ยค่ะแต่แม่บอกขอเถอะขอดูหน่อย
ก่อนจะนำร่างน้องตี้ไปโรงพยาบาลแม่ขอดูนะ
แต่พอแม่เห็นศพลูกนะคุณผู้ชมคือแม่แบบสุดเลยนะ
พอรับไม่ได้อะลูกถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมอะ
คนทำเนี่ยนะคะแม่บอกว่า น่าจะผู้ชายคนนี้แหละ
เลิกลากับแม่ไปแม่ของเธอนะเลิกลากับแม่ของเธอไปครับ
นี่นะคะผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมานะ
พอเลิกไปเนี่ยเคยขู่ว่าจะฆ่า ยกครัวมาตลอดเคยขู่แล้ว
แต่เธอเองแม่ของน้องตี้บอกว่ากีดกัน
ไม่ให้ยายของน้องตี้มาคืนดีด้วยกับผู้ชายคนนี้
เพราะไม่ไหวมาขู่ฆ่ากันขนาดนั้นแต่แม่บอกว่าโอ้โห
แล้วน้องตี้อายุแค่สิบเอ็ดไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยอะ
ทำไมถึงมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
หนูก็อยากให้ประหารหนูก็อยากให้มันแบบชีวิตแรกชีวิตเหมือนกันอะ
เพราะเด็กคนนึงมันไม่รู้อะไรเลย เขาจะแค้นแม่จะแค้นหนู
จะแค้นใครก็ช่างแต่คือแบบ เขาไม่ควรที่จะทำกับเด็กที่ไม่รู้อะไร
นายวันเนี่ยนะอยู่กับแม่มาเกือบยี่สิบปีทะเลาะกันตลอด
กินเหล้าหนักขึ้นทุกวันลงไม้ลงมือแม่ทุกครั้ง
จนล่าสุดเขาเอาสายไฟรัดคอแม่ หนูก็เลยบอกแม่
แล้วก็คุยกับพี่สาวคือคุยกันทุกคนว่าแยกเถอะ
มันอันตรายนะแบบเนี้ย เขาก็ตามลาวีขอคืนดีบ้าง
ตามด่าลูกชายหนูบ้างเวลาเจอลูกชายหนูที่ปั๊มอย่างเงี้ย
เขาก็จะแบบมึงรอกูเลยเดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดทั้งโคตรทั้งเง่าเลย
เขาก็ด่าหลานมาอย่างเงี้ย ตัวในวันผู้ก่อเหตุมีศักดิ์เป็นตาของน้องตี้ที่เสียชีวิต
ก็เพราะว่าคบหากับยายของน้องอะนะคะครับนี่นะคะคือในวันเป็นชาวเมียนมา
ยายของน้องคือคุณยายลำไยสมศรีอายุห้าสิบหก
ยายบอกว่าก็อยู่กับในวันคนก่อเหตุมาเป็นยี่สิบปีนะแรกแรกในวันก็เป็นคนดีหรอก
ขยันทำงานเพราะช่วงหลังกินเหล้ากินเหล้าเยอะด้วย
เมาทีไรทำร้ายร่างกายยายเป็นประจำยายทนไม่ไหวบอกเลิก
แต่ในวันไม่ยอมเลิกตามมาง้อยายก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
ทีนี้ในวันขู่ขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรเริ่มจากหลานก่อนเลย
ขู่เอาไว้ตั้งแต่แรกนะว่าเดี๋ยวจะฆ่าล้างโคตร
เริ่มจากหลานก่อนเลยคนแรกเลยคือในวันอะรู้ว่า
ยายอะรักหลานคนนี้มากรักน้องตี้มาก อืม
ก็คิดแค่ว่าในวันคงแค่ขู่แหละคงไม่กล้าทำจริง
แต่สุดท้ายโอ้โห มาทำแบบนี้จริงไง
ยายบอกทำใจไม่ได้ค่ะต้องเสียหลานชายที่แบบ
ที่รักมากที่สุดไปอะ เคยขู่ไอ้เรื่องมันจะฆ่าเรา
จะฆ่าทั้งครอบครัวมันก็พูดไม่ใช่เพิ่งพูดมันพูดมาหลายรอบแล้ว
ไอ้คนข้างบ้านเขาก็เคยได้ยินไอ้ที่มันขู่จะฆ่าหลานเรา
จะปาดคอหลานเราได้ยินมันพูดแล้ว เราก็คิดว่ามันจะมาใจร้ายขนาดนี้
นึกว่ามันจะไม่ใช่คนใจดำขนาดนี้ อยากให้รับถึงที่สุด
เพราะมันทำกับหลานยายไว้เกินไปมันทำเกินจริง
มันไม่น่าทำเลยหมาเขาก็ยังไม่ฆ่าขนาดนั้น
ไอ้นี่มันทำเกินจนยายรับไม่ได้
ดูหน้าหลานยายก็ไม่กล้าดู รับไม่ได้
อยากบอกให้มันกลับมารับโทษสิมันจะเป็นยังไง
อยากคุยกับมันอยากถามมันว่ามึงเอาอะไรถามใจ
มึงทำด้วยอะไร อยากถามมันสิว่า
มันเกลียดเรื่องอะไรมันฆ่าหลานเรียกอะไร
ฆ่าลูกฆ่าหลานฉันเลี่ยงอะไร มันทำด้วยอะไร
จิตใจมันอะ ส่วนเพื่อนบ้านของคนก่อเหตุนะคะ
นายประวัติพุ่มมาอายุสี่สิบปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อสองปีก่อน
เช่าบ้านติดกันกับตัวในวันผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรเท่าที่รู้จักก็ไม่เห็นว่ามีนิสัยก้าวร้าวอะไรอะนะ
แต่ถ้าทะเลาะกับภรรยาแล้วง้อภรรยาไม่สำเร็จก็จะกินเหล้าตลอด
นั่งกินเหล้าคนเดียวแต่พอเมาอะจะพูดตลอดพูดบ่อยมาก
ว่าจะฆ่าล้างโคตรให้หมดเลยเพื่อนบ้านยังได้ยินเลยอะ
ประโยคนี้บ่อยเนี่ยค่ะแล้วก็เวลาเมานะจะเดินออกนอกบ้านไป
ถือมีดไปบางครั้งก็ถือมีดหวดไปก็คือมีดหวดที่ใช้ก่อเหตุฆ่าเด็กอะ
เคยเดินถือมีดตอนเมาอยู่แล้วบ่อยก่อนหน้านี้ค่ะ
เขาเป็นคนแบบชอบกินเหล้าอะเนอะชอบกินเหล้าแต่แก
แกชอบเดินมาซื้อของร้านค้านี่แหละประจำครับมาซื้อของแล้วก็
บ้านบ้านลูกชายเท่าแก่เขาเนอะเขาก็จะมาซื้อของ
ซื้ออะไรมากินเนี่ยแกชอบแวะไปคุยบ่นเรื่องคืนดีกับเมียแกอย่างเงี้ย
ไม่ได้ แต่พอเวลาไม่คืนดีเวลามันเขาก็จะบ่นว่า
เป็นเพราะพวกนี้เนี่ยเป็นเพราะลูกสาวเขามั่งอะไรมั่ง
ว่าไม่ให้คืนดีเขาเขาก็มาซื้อขนมซื้อขนมไปง้อ
คืนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ พอเวลาเขาเขาคืนดีแล้ว
เขาคืนดีไม่ได้เขาก็จะกินเหล้าแล้วเขาก็จะคู่กับคาด

เพราะบางทีแกชอบเดินคืนทั้งคืนนะเดินตามหาเมียเนี่ย
หาว่าเมียแกจะมีชู้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าถือมีดด้วยตลอดอะ
มาดูเรื่องคดีความกันหน่อยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสื่อสุวรรณ
ผู้กำกับสพนขามจังหวัดชนบุรีก็เลยบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานแล้วมันชัดแล้ว
มั่นใจแล้วว่าคนก่อเหตุคือในวันแน่
รู้แต่ชื่อนะคะไม่รู้นามสกุลคนนี้ค่ะเป็นชาวเมียนมานะคะ
ก็จะมีการขออนุมัติศาลจังหวัดชนบุรีออกไหมจับวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นแจ้งสองข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะ
นี่คือหน้าตาของในวันผู้ก่อเหตุ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยบอกว่า
ตอนนี้กำชับแล้วด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มีพรมแดนติดกับเมียนมาร์
ณตอนนี้ปิดไม่ให้เข้าออกอยู่แล้วแล้วก็จะมีการประสานหน่วยงานความมั่นคง
เข้มมากขึ้นเฝ้าระวังช่องทางทางธรรมชาติต่าง
ให้เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
หวังว่าจะจับได้ให้เร็วไม่น่าจะยากตอนนี้ด่านเยอะ